แล้วนะคะเรื่องหนึ่งนะคะที่แบบโอ้โห

หนึ่งก็คือฉากคุณผู้ชม สวยเนอะ

อลังการงานสร้างมากนะคะมุมของฉากสีสันสดใสจัดจ้านสมชื่อรายการสุดๆค่ะ
โดยคอนเซ็ปต์ของฉากรายการนี้นะคะก็มาจากคุณนิกนะคะจิตสุภาวัชรพลค่ะ
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์นะคะผู้คุมการผลิตรายการจัดจ้านย่านวิพานี่เองค่ะ
ที่ต้องการให้ฉากรายการเนี่ยค่ะสื่อถึงความสนุกความจัดจ้านนะคะ
Art ค่ะและเชื่อว่างานแฟชั่น street art นะคะเหมือนเป็นตัวแทนของความสนุกและความจัดจ้านนั่นเอง
หลายคนสงสัยนะคะว่าอ้าวแล้วใครออกแบบค่ะซึ่งผู้ที่ออกแบบฉากสวยแบบนี้นะคะ
ก็คือท่านนี้เลยค่ะคุณเบ้นซิลล่าค่ะ
ศิลปินแนวสตรีทอาร์ตรุ่นใหม่ชื่อดังค่ะ
ซึ่งคุณเบนซิล่านะคะเผยว่าความยากของการออกแบบรายการจัดจ้านย่านวิภา
ก็คือการนำงานสตรีทอาร์ตมาผสมกับงานโปรดักชั่น
ที่ต้องลงตัวทั้งแสงไฟมุมกล้องนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับงานสตรีทอาร์ตเลยค่ะ
คุณเบนซิล่ายังบอกด้วยนะคะว่าผลงานฉากรายการจัดจ้านย่านวิพานะคะ
จะทำให้งานสตรีทอาร์ตเข้าใกล้คนที่ไม่ได้เข้าใจแนวศิลปะแบบนี้มากขึ้นด้วยล่ะค่ะ

เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องเอาความสนุกมาผสมกับความจัดจ้านยังไงได้บ้าง
งั้นเราเอาความเป็น street art เข้ามาผสมแล้วกัน
เพราะว่าความ street art มันมัน represent ความสนุกสนาน
ด้วยคำว่าย่านวิภาเนี่ยคือเราก็เลยตีความเป็นว่าอะย่านนี้
เพราะฉะนั้นก็เลยให้เห็นเป็นเหมือนตึกลามบ้านช่อง
มีตู้คอนเทนเนอร์ที่มันให้กลิ่นอายของความเป็น street เออ
และคอนเซปต์ของรายการที่เราวางไว้
คือถ้าเราทำงาน street art เนี่ยเราแค่คำนึงถึงสภาพแวดล้อมทั่วๆไปอย่างเงี้ยครั
ถ้าทำในฉากเนี่ยมันจะต้องดูว่าเออมันรบกวนด้านหน้ามากไปไหม
แสงที่มันตกกระทบเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีงานเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มันก็จะมีเรื่องพวกนี้ต้องให้ต้องคำนึง
ทั้งหมดนี้มันจะเป็นภาพความรู้สึกมากกว่า
ที่มันอยากให้มันรู้สึกแบบ สนุกมีพลังงานตื่นขึ้นมา
แล้วก็ แล้วก็เป็น งานที่มันมีความ street อย่างที่ผมทำอยู่
อยากให้คนเห็น ทันทีไม่ต้องคิดเลย
ก็คือรู้สึก เออสนุก แล้วก็แบบอยากติดตามมันแบบสดชื่นที่ได้เห็น ต้องบอกว่า